กลับมาในช่วงนี้มีนักเรียนแล้ว

สวัสดีพ่อพาทินีหมอไก่นะคะ

ในการไหว้เจ้าเสริมดวง

ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าอยากจะประสบความสำเร็จ

อยากจะแบบมีบริวารดีเพราะบริวารเนี่ยโอ้โห
สำคัญนะในองค์กรเป็นฟันเฟืองใหญ่

เหนือศัตรูคู่แข่งเวลาแบบเสนอราคา
หรือว่าเวลาแบบแข่งขันอะไรเนี่ยให้แบบชนะ
เพราะว่าท่านเป็นเทพแห่งแบบสงคราม
นะให้ไปไหว้ที่นี่เลยนะแล้ว

ต้องเป็นคนแบบเกิดธาตุไหน
เดี๋ยวตะกี้ยังไม่หมดเลย อ่าก็คือคนที่เป็นข้าราชการ เออ

เหมาะว่าแล้วดีมากคนในเครื่องแบบว่าแล้วดี
และรวมถึงคนที่ทำธุรกิจค้าขายก็ว่าแล้วดีนะทำไมถึงดีป่ะ
เพราะจะทำให้แบบว่าเราเจอคู่ค้าเจอแบบว่าคนดีไม่คดโกง
ก็คือเจอคนที่ซื่อสัตว์ซื่อตรงไม่มีการแบบคดโกงช่อฉนอะไรต่าง
ทำการค้าราบลื่นอะไรอย่างนี้
แล้วคนที่เหมาะจะไปไหว้นอกจากข้าราชการแล้วเนี่ยนะคะจะต้องเป็นคนที่เกิดในธาตุไหนบ้าง
คือเจ้าพ่อคุณอูท่านเป็นคนธาตุไฟ
เพราะฉะนั้นคนที่เกิดธาตุดินไปไหว้แล้วดี
ธาตุดินคือคนเกิดปีอะไรคะ?
ก็คือคนที่เกิดปีมโลงมาแม่จอแล้วก็ฉลู
แม่จอฉลูอุ้ยดิฉันค่ะคุณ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

ไปไหว้สารเจ้าพ่อกวนอูเหรอคะ อ่าคือเจ้าพ่อท่านเนี่ยจะไม่
ใช่ก็คือเราสามารถเอาซาแซไปไหว้ได้

เป็นสามชนิดเนื้อสัตว์สามชนิด

ก็คือมาเป็นเป็ดตัวหนึ่งไก่ตัวหนึ่ง

เขาก็จะจัดให้เราเลยแต่ว่าหมูเนี่ยทั้งตัวก็ไม่ไหว

ก็คือเขาจะเรียกว่าเหมือนกับเป็นเหมือนไหว้เจ้า
หัวหมูชิ้นอะไรไม่หมู

ถ้าเราจะไปไหว้เจ้าเราก็บอกเอาไว้ไหว้เจ้า
ลักษณะมันจะคล้ายกับหมูสามชั้น

หมูเป็นชิ้นเป็นแผ่นเขาเรียกป๊าแสะ

ถ้าเกิดใครอยากจะไปไหว้ก็แนะนำว่าไปไหว้
ซาแซก็คือเนื้อสามชนิด

เหล้าจีนเหล้าจีนเนี่ยไม่เหมือนกับแบบเหล้าทั่วไป

คุณชนะ ก็คือเป็นเหล้าที่แบบ

พระเอกเรียกเสี่ยวเออเอาเหล้ามาหายหนึ่ง
เป็นเหล้าที่แบบต้องกินอย่างนี้เออ

เป็นเหล้าที่แบบว่าเป็นหายแบบสีน้ำตาลอะ
ล้ายกับกระปุกตังชาย

เจ้าพ่อกวนอูใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

เราจะไปไหว้เจ้าพ่อม้าเหรอคะ

ทีกงก็คือ อ่าทีตีแปรบ้อก็คือเหมือนก็ ทีกงคือ

ก็คือเหมือนกับว่ากำเนิดทุกสรรพสิ่ง

สารเจ้าที่ไหนเขาก็จะให้เราไปไหว้ทีกงก่อน

แล้วก็ให้เราไปไหว้ตีจู้ก็คือเจ้าที่

ตามลำดับนะการไหว้เจ้าพ่อม้าทำยังไง
ทำยังไงคะ อ่าก็คือให้เราไหว้ด้วย
พวกผักบุ้งนะผักกาดหอม
ผลไม้ คือที่ม้าชอบทาน
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นพวกผลไม้ผักอะไรอย่างนี้

ขอพรในเรื่องของพวกแบบว่าลูกหลานบริวาร

เขาบอกว่ามีเคล็ดลับด้วยเหรอคะถ้าเกิดว่า
ลูกดื้อเลี้ยงลูกยากเลย
เป็นอย่างคุณชนะเนี่ยคุณแม่ควรจะไปทำไงดีคะ

มาแล้ว

อย่าเพิ่งยังมีวิธีเยียวยา

บอกคุณแม่หน่อยแล้วกันคุณแม่ที่เขาเลี้ยงลูก

ไปผูกไว้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใคร

พวงของเจ้าพ่อม้าเนี่ยจะทำให้แบบเราเดินทางลาบลื่น

และสารเจ้าพ่อกวนอูอยู่ที่ไหนคะ
สารเจ้าพ่อกวนอูเนี่ยจริงโอ้โหมีทุกที่นะ
ขณะที่บ้านดิฉันสมุทรสาครก็ยังมีเลย

ใช่ค่ะแล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่เชิงสะพานพุธ

เพราะว่าอายุเกือบประมาณแบบสามร้อยปีแล้ว
เขาบอกว่าไปเชิญองค์เจ้าพ่อเนี่ยมาจากที่เมืองจีนเลย

สมเด็จพระเจ้าต่างเนี่ยเคยเสด็จมาไหว้ก่อนที่จะออกรบ

ขนลุกเลยก็มีตำนานมีที่มาที่ไปนะคะ
เลิกในการที่จะไปไหว้ล่ะคะ
เลิกดีในการไหว้เนี่ยควรจะไปไหว้เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์นี่ไม่ใช่เพราะว่าวันหยุดนะ
แต่เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือเป็นวันธาตุไฟ

นาทีแต่ว่าที่ดีที่สุดคือสิบโมงสามนาที
โมงสามนาทีเลิกดีในการไหว้สารเจ้าพ่อกวนอู
โมงสามนาที ค่ะหมดแล้วไปต่ออีกหนึ่งที่ดีกว่าค่ะที่ไหนคะหมอไก่
ที่เราก็ยังวนอยู่แถวเยาวราชอยู่นะ
ก็คือที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ
หลายคนอาจจะงงเอ๊ะเราไปทำอะไรสารเจ้าก็ไม่ใช่
ไปทำอะไรคะ ไปหาของกินหรือเปล่าไม่ใช่นะ
ก็คือซุ้มประตูก็คือให้เราไปรับพลังของฟ้าดิน
ที่ซุ้มประตูเนี่ยเขาจะมีแผ่นทองเหลืองอยู่ที่ข้างใต้เออ
ถ้าสมมุติว่าใครไปเนี่ยจะเห็นคืออยู่ที่พื้นเลย
เขาจะเขียนคำว่าตีหรือว่าดิน
แล้วก็ด้านบนเวลาเรามองขึ้นไปเนี่ยก็คือจะมีแผ่นทองเหลืองอีกแผ่นหนึ่ง
เขียนว่าเทียนหรือว่าฟ้าก็คือเรียกว่าเป็นแกนกลางของฟ้าดินเลย
วิธีการขอพรนี่ก็คือให้เราไปเหยียบตรงแผ่นทองเหลืองเลย
ให้เราไปอยู่ตรงกลางนะไปรับพลัง
แล้วก็ให้เราเนี่ยไหว้ทั้งสี่ทิศหนึ่งสองสามสี่
แล้วก็ค่อยอธิษฐานนะโดยเฉพาะในเรื่องงานจะประสบความสำเร็จ
ไว้ครบทั้งสี่ทิศเหนือใต้ออกตกนะ
แล้วมีเคล็ดลับอะไรอีกไหมคะสำหรับการไหว้
ที่ตรงที่ซุ้มประตูเนี่ยถ้าสังเกตดีจะมีสิงโตอยู่คู่หนึ่ง
สิงโตตัวผู้จะช่วยในเรื่องของอำนาจบารมี
ในเรื่องของแบบว่าชื่อเสียงโด่งดังนะถ้าอยากมีชื่อเสียงเนี่ยต้องไปนะไปที่นี่
แล้วก็สิงโตตัวเมียจะช่วยในเรื่องของลูกหลานบริวาร
ให้แบบว่าเชื่อฟังพูดง่าย
แล้วถ้าอยากเสริมเรื่องของเงินล่ะคะ
เสริมเรื่องเงินต้องเอากระเป๋าตังค์ของเรานะคะ

เขาบอกว่าเหมือนกับจะมีเงินทองไหลมาเทมา

พอเอากระเป๋าเงินออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย
เขาบอกว่าต้องจับไหล่สิงโต

รูดลงมาถึงถึงเท้าของสิงโต
เอาแต่แต่เอาจริงคือต้องรูดให้ถึงเท้าคือรูดตั้งแต่

รูดอย่างต่อเนื่องนะไม่ใช่รูดแล้วแบบอุ๊ยสะดวกกึก
หรือว่าปล่อยอย่างนี้หมายถึง ว่าการเงินจะสะดุด อ๋อ

รูดครั้งเดียวปื๊ดแล้วก็โกยใส่กระเป๋าเงิน
โกยเออโกยเหมือนก็เอากระเป๋าเงินมารับ

ลับในการที่จะทำให้เงินทองไหลมาเทมานะคะ
วันนี้เราก็ได้วิธีการไหว้เสริมดวงกันไป

ว่าหลายคนน่าจะสามารถนำไปปรับใช้กันได้
ขอบคุณหมอไก่นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ

คุณค่ะคุณครู

ใช่แล้ววันนี้ส่งมาเลือกประธานนักเรียนตลอดข่าวเยอะมากเสมอ

เอาล่ะคุณผู้ชมครับขอขอบคุณทุกข้อความไลน์ที่ส่งเข้ามาในวันนี้
แล้วก็มีความสุขมากนะครับในวันเด็กแห่งชาติ

ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสามคนแล้ว
นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดิมเก้าโมงเช้า